ไปต่อที่เรื่องราวที่เรานำเสนอไปเมื่อวาน
กับเรื่องราวของนางพญากาลูตรี
ที่มีรูปปั้นแล้วผู้หญิงก็เข้าไปเต้น
แบบลักษณะของการแบบทำให้ผัวรักผัวหลงอะไรประมาณนั้นแหละ
ใช่แต่ว่าท่าเต้นเนี่ยมันดูแล้วมันไม่ค่อยเหมาะสม
มีเสียงร้องคลวนคลางมีท่าเต้นเหมือนร่วมเพศอะไรอย่างนี้
ประมาณนั้นนะฮะล่าสุดอาจารย์คิงมหาเสน่ห
ซึ่งเป็นผู้สร้างออกมาขอโทษสังคมแล้วบอกว่า
คือไม่ได้มีเจตนาที่จะไปสื่อในทางลามกอนาจารย์
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากนิมิตร
ส่วนอาจารย์แอ้ที่เมื่อวานมีคลิปเต้นนะ

เขาแก้บนเป็นการแก้บนเนี่ยอันนี้อันนี้เขาบอกต้องการเต้นแก้บนนะครับ

อาจารย์คิงมหาเสน่ห์ผู้สร้างนางพญาการุตรีจากนิมิตร
เขาบอกว่าเขาขอพรจนประสบความสำเร็จนะฮะ

ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะก่อให้เกิดสิ่งลามกอนาจารย์
ที่เป็นข่าวเป็นคลิปกันไปนะยอมรับว่าไม่ทันคิดให้รอบคอบเสียก่อนนะครับส่วนการบูชาเขาไม่ได้บังคับนะยอมรับเลยว่าตั้งราคาองค์ใหญ่ไว้เนี่ยหมื่นเก้า องค์เล็กเนี่ยสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท อืม
ส่วนค่าลงมนตราครั้งหนึ่งก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทตามสูตร
ต้องลงสามครั้งแต่ถ้าไม่สำเร็จก็ไม่ต้องจ่ายเงิน
ไปฟังเสียงอาจารย์คิงมหาเสน่ห์ครับ
การลงครั้งแรกเนี่ยก็ยังจะรู้สึกแบบวิวหน่อย
ก็คือยังไม่อาจจะมีรู้สึกว่ามีตัวชาอยู่
ครั้งที่สองอาจจะมีการแบบ เรียกว่ามันมีแค่แบบมันยั่วอาการท่าทางยั่ว
ครั้งที่สามก็คือเป็นมนต์สูงสุดก็คือเป็นมนต์กรรมสูตรก็คือมันเป็น
มนตาที่นางพญากโรตีเขาเรียกว่า
มันเหมือนแบบเป็นบารมีท่านคือเป็นพลังงานของท่าน

แต่คนที่เขามาโรงนี้เขาไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศ
จริงก็คือเราไม่เราไม่ได้พูดว่าเราไม่ได้คิดก่อนดีกว่า
คือเราสร้างจากที่ความรู้สึกแต่เราไม่ได้มองสังคม
ว่าเขาจะคิดยังไงเนี่ยก็ต้องกราบขอโทษสังคม
แต่หากถ้าท่านอยากจะเชื่ออะไรหรือจะศรัทธาอะไรเนี่ย
ก็ขอให้ท่านได้พิสูจน์ได้เสียก่อน
คุณผู้ชมอาจจะมีคำถามว่ามีจริงหรือเปล่า
นางพญาการุตรีเนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอาจารย์คิงบอกว่า
สร้างมาจากนิมิตและความรู้สึกของตัวเองนะ
ไม่ได้มีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้เขาสร้างขึ้นมาเอง
แล้วเนี่ยอันนี้คือคลิปของอาจารย์แอร์
มีคลิปนุ่งขาวห่มขาวเต้นหน้ารูปหลอกของนางพญาการุตรีเนี่ย
เหมือนกันเต้นในผับแบบโยกไปโยกมาอะไรแบบนี้นะ
แล้วก็มีการแชร์กันเยอะมากเหมาะสมหรือเปล่า
นุ่งขาวห่มขาวแล้วเต้นแบบนี้
ท่านก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการบวงสวงอะไร
หรือเป็นการทรงเจ้าอะไรแต่เป็นการแก้บนให้กับนางพญาการุตรี
ที่ทำให้เธอเนี่ยถูกหวยสามงวดติดกันครับ ทีนี้หนูก็พูดปากพล่อยๆไปเลยว่าถ้ามีปาฏิหาริย์ให้หนูถูกหวยสิ ทีนี้หนูก็ถูกหวยนะสามงวดแล้วหนูก็มาแก้บนแก้บนด้วยการที่ว่า หนูก็ต้องเต้นอะไรที่มัน
ว่ามันไม่เคยทำอย่างนั้นนะคะ อ่าส่วนคลิปที่มีผู้หญิงเนี่ยไปทำพิธีกับอาจารย์
แล้วก็มีการส่งเสียงร้องควนคลาง
คล้ายกับการร่วมเพศอะไรแบบนี้นะ

ก็ไม่รู้ว่าทำไมผู้หญิงผู้หญิงคนนี้ถึงมีท่าทางแบบนี้

ก็รับไม่ได้เหมือนกันกับสิ่งที่เห็นนะฮะ
ใช่ป่ะหนูก็อยู่ในห้องแล้วหนูก็ดูว่า เฮ้ยมันใช่เหรอวะขนาดเราเป็นผู้หญิง
หลังจากที่ทุกอย่างมาเสร็จแล้วเราก็มาถามน้องเขาทำเองไหมคือทำไมมันมันยังคือเราเป็นผู้หญิงเรายังแบบอุ้ยรับไม่ได้ อะ สุดท้ายก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันจะเชื่อเพราะว่าคนที่คนที่เขาเชื่อคนที่เขาขอเขาได้
เขาก็ศรัทธาไปตามนั้นนะก็ไม่ได้อยากจะให้แบบไปงมงาย
คือก็ให้คุณผู้ชมตัดสินเอาจากคำชี้แจงของทั้งสองท่าน
แล้วก็ภาพที่ออกมาแล้วกันว่าสุดท้ายแล้ว
สิ่งที่เราอยากจะยึดเหนียวอยากจะเชื่อถือเนี่ยมันคืออันไหนกันแน่

ช่วงนี้ต้องขอบคุณล่ามภาษามือด้วยอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรค่ะ